ประเทศไทยนะคะเกิดไฟป่าขึ้นในบางจุดก่อนหน้านี้ที่ภูกระดึงจังหวัดเลย

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างหนักที่เกิดเพราะอากาศมันแห้งและลมมันก็แรง
ล่าสุดเกิดมาห้าวันละไฟป่าบนเทือกเขาบรรทัดในพื้นที่จังหวัดตราดตราดนะคะ
และพอมันเกิดห้าวันเนี่ยค่ะหมอกควันไฟป่ามันเข้ามาเข้ามาอยู่ในอำเภอเมืองตราด
สภาพเป็นแบบนี้คุณประชาชนเริ่มได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนะคะ
แสบหูแสบตาบางคนล้มป่วยแล้วและตอนนี้มีปัญหาทับซ้อนขึ้นมาคือ
หน้ากากอนามัยในพื้นที่ขาดแคลนค่ะ
ตอนนี้ติดแฮชแท็กเซฟตราดกันแล้วนะคะในโลกโซเชียลมีเดีย
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเป็นควันไฟเป็นเขม่าวควันไฟ
ที่ลอยมาจากเทือกเขาบรรทัศน์ปกคลุมทั่วจังหวัดตราด
ประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กนักเรียนได้รับผลกระทบเริ่มป่วย
มีอาการแสบจมูกแสบตา ขณะที่ชาวบ้านบางคนเนี่ย
ไม่มีหน้ากากอนามัยสวมใส่เพราะว่าในพื้นที่เริ่มขาดแคลน
ตรงนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลหน่อยนะคะ
ส่วนสถานการณ์ไฟป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์
ที่เป็นที่มาของหมอกควันไฟป่าในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
แต่การทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเป็นห่วงนะคะ
ตอนนี้พื้นที่ที่เกิดไฟป่าเนี่ย
เจ้าหน้าที่แม้ว่าทำงานอย่างเต็มที่แต่อุปสรรคที่บอกไปเนี่ยก็คือ
ไม่สามารถเข้าไปดับไฟป่าได้ในบางจุดเพราะตลอดเขาบรรทัศน์
ยังคงมีทุ่นระเบิดค่ะสมัยเขมรแดงมันฝังอยู่ในดินเป็นจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ถ้าเข้าไปเนี่ยถ้าไปถูกระเบิดเนี่ย
ก็จะเกิดอันตรายได้จนถึงชีวิตเนี่ยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ทำได้เพียงทำแนวกันไฟ
ฉีดน้ำสกัดไม่ให้มันลุกลามเข้าไปในพื้นที่พื้นที่สำคัญก็คือบ้านเรือนประชาชน
สวนผลไม้สวนยางพาราพื้นที่การเกษตร นี่เป็นช่วงของเจ้าหน้าที่พยายามทำหน้าที่
เอาไว้ได้เนี่ยก็น่ากลัวเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ คุณคะนี่ไม่ใช่เหตุไฟไหม้บ้าน
นะคะนี่เป็นไฟป่าค่ะแต่มันเข้ามาใกล้บ้านคนโดยเฉพาะมันมาอยู่
หลังโรงพักไม้รูดในพื้นที่อำเภอคลองลึก
ไฟมันลุกลามใกล้ประชาชนมากแล้วตอนนี้ที่เขาเป็นห่วงกันเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะระดมรถดับเพลิงช่วยกันฉีดน้ำ
ใช้เวลาไม่นานจุดนี้นะคะหลังโรงพักเนี่ยนะคะเพลิงสงบลงค่ะ
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ยังไม่แน่ชัดว่ามันเกิดจากฝีมือมนุษย์หรือเปล่า
ผู้คนในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้ค่ะเพจดังหลายเพจดราม่าแอดดิกหมอแหลบแพนด้าแมมโพดำ
เขาติดแฮชแท็กกันแล้วนะคะแล้วเขาก็เอาภาพมาลงแบบนี้
เซฟตราดเป็นการขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ
และขอรับบริจาคหน้ากากอนามัยให้คนพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะตอนนี้ไฟป่ามันลุกไหม้ต่อเนื่องอย่างที่บอกไปห้าวันแล้ว
ประชาชนเริ่มป่วยโรคทางเดินหายใจเริ่มมาโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กๆนะคะ
และปัญหาเนี่ย หน้ากากอนามัยขาดแคลนเนี่ยมันก็เป็นปัญหาหนักเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วไม่มีอะไรป้องกัน
ตอนนี้สภาพอากาศปิดด้วยนะคะลักษณะคือเหมือนฝาชีมาครอบอากาศเอาไว้
เพราะฉะนั้นอากาศควันพิษต่างมันก็อยู่รอบตัวเราแบบนี้อันตรายนะคะ